ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยเราตามให้ต่อนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นเหตุการณ์โหดเยี่ยมอุกอาจที่เกิดขึ้นกับลุงประเสริฐนะฮะ
ลุงประเสริฐเนี่ยแกรับจ้างเฝ้าบ้านให้กับบ้านหลังนึงนะฮะเจ้าของบ้านเขาไม่ค่อยอยู่
ไปอยู่ในเมืองนะครับทีนี้เมื่อคืนวันก่อนช่วงเช้ามืดเนี่ยมีชายชะกันสองคนสองพี่น้องเป็นหัวขโมยประจำหมู่บ้านอยู่แล้ว
เข้าไปในบ้านไปลักขโมยสิ่งของลุงประเสริฐแกอยู่ชั้นล่างเนี่ย
จังหวะขโมยมันลงมาลุงแกตื่นขโมยมันเห็นพอดี มันเอาเชือกรัดคอกันจนตาย ค่ะ โอ้
สุดท้ายไปตามจับได้เมื่อวานนี้พาไปทำแผนเนี่ยต้องทำหลายจุดนะฮะ
ทำได้จุดเดียวตำรวจต้องพาออกเลยนะครับผู้ต้องหาเนี่ย ใช่เพราะคนโกรธแค้นค่ะ
จะมารุมประชาธรรมเพราะพฤติกรรมโหดเยี่ยมจริงลุงแกก็รับจ้างเฝ้าบ้านอะ
ลุงอายุเยอะแล้วแล้วก็มาทำงานไปรัดคอเขาจนตาย คือไม่พากลับไปก่อนไม่รอดแน่แน่
ไปดูนะฮะช่วงทำแผนเมื่อวานนี้นะครับ
นี่ฮะทำแผนได้แค่จุดเดียวต้องพากลับโรงพักก่อนเลยนะ
ญาติพี่น้องชาวบ้านเนี่ยฮะมากันเต็มไปหมดจะเอาเรื่องไอ้สองคนนี้นะ
ยิ่งประวัติของสองคนนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมได้ฟังอีกครั้งเนี่ย

พี่น้องของเขานี่ฮะ นายอันนันต์หลงหาอายุสามสิบ
นี่เป็นพี่ชายนะครับอีกคนนึงชื่อนายตังเม
อายุสิบแปดนะครับเป็นสองพี่น้อง นี่ตำรวจพาไปทำแผน
แต่ว่าโอ้โหจังหวะนี้เนี่ยตอนมาถึงจุดหน้าบ้านกำลังจะชี้จุดอยู่เนี่ย
ตำรวจต้องไล่กันนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็ดูกันไปทีนึงแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
สองคนนี้เนี่ยเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่ารัดคอนายประเสริฐชัยพรม
อายุหกสิบห้าปีนะครับหรือว่าลุงประเสริฐนะ
บ้านหลังนี้ฮะบ้านสองชั้นเนี่ยฮะเนื้อที่นี่ก็ไร่เศษ
ลุงประเสริฐแกรับจ้างเฝ้าบ้านให้กับเจ้าของบ้านหลังนี้
บ้านอยู่ที่บ้านโคกล่ามตะบนสาวถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คือทำแผนได้จุดเดียวนะฮะจังหวะมายืนชี้จุดหน้าบ้าน
ก็อย่างภาพที่เห็นชาวบ้านญาติพี่น้องเนี่ย
บางคนถือไม้วิ่งกรูเข้ามาหาเลย รอดูอยู่อีกเยอะนี่ นี่นะคะ
เห็นไหมฮะ เจ้าหน้าที่ต้องพาผู้ต้องหาขึ้นรถออกไปก่อน
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะชุลมุนวุ่นวายมากกว่านี้
ต้องยกเลิกทำแผนจุดที่สอง ก็คือจุดที่ไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหา
ที่บ้านของผู้ต้องหาเพราะบ้านหลังเกิดเหตุกับบ้านผู้ต้องหาห่างกันแค่หกร้อยเมตร
นี่ฮะ คือผู้ต้องหาสองคนนี้เนี่ย เข้าไปขโมยทรัพย์สินในบ้านหลังนี้
เมื่อช่วงกลางดึกคืนวันก่อนนะฮะ แล้วลุงประเสริฐแกรับจ้างนอนเฝ้าบ้านอยู่
แกตื่นมาเจอพอดีสองคนนี้ก็เลยใช้เชือกรัดคอลุงแกจนตาย
จากนั้นเนี่ยตำรวจก็ตามไปเจอนะฮะคือนายอนันต์กับนายตังเมเนี่ยก่อเหตุช่วง
นี่ท้องที่สพบ้านเป็ดนะฮะที่ตำรวจมาก่อนเนี่ยคือได้รับแจ้งเหตุว่า
เจอลุงประเสริฐแกนอนเสียชีวิตในสภาพถูกเชื่อดรัดคออยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน
สภาพแบบนี้นะฮะนอนคว่ำหน้าไม่สวมเสื้อใส่กางเกงขาสั้นสีดำนะครับ
เชือกรัดคอที่คอเนี่ยมีรอยช้ำแดงอยู่
จากนั้นตำรวจก็ไปกับผู้ใหญ่บ้านนะไปตรวจสอบ พื้นที่รอบระแวกแถวนี้
เพราะว่าชาวบ้านเขาให้ข้อมูลว่าแถวนี้เนี่ยมันมีบ้านของหัวขโมยพี่น้องอยู่คู่นึงนะ
ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุสักหกร้อยเมตร
ไปถึงเนี่ยก็คือบ้านของนายอนันต์กับนายตังเมสองพี่น้องเนี่ย
คือที่ไปที่นี่นี่ฮะไปเจอหลักฐานหลายอย่าง
นอกจากท่าทางมีพิรุษแล้วไปตรวจพบ เชือกไนลอนสีแดงยาวสักหนึ่งเมตร
เปื้อนเลือดด้วย ไขควงด้วยอันหนึ่งกันไกลตัดต้นไม้ด้วย ค่ะ
พระเครื่องอีกหนึ่งกล่องแล้วสองคนนี้เคยไปขโมยปั๊มน้ำ
เครื่องปั๊มน้ำในบ้านหลังเกิดเหตุเคยไปขโมยมาแล้ว
แล้วถูกแจ้งตำรวจจับมารอบนึงแล้ว เมื่อคืนวันก่อนเข้าไปอีกนะครับท่านผู้ชมครับ
สองคนนี้ก็เนี่ยฮะเจอเชือกไนลอนที่มีเลือดเปื้อนด้วยเปื้อนเลือดด้วยนะฮะ
สุดท้ายก็ยอมรับสารภาพ คือนาย อนันต์ฝ่าย พี่ชายเนี่ยเขาบอกว่าลอยขึ้นมาจังได
เมื่อคืนวันก่อนเนี่ยช่วงตีสองเขาก็ไปกับตังเมน้องชาย
งัดหน้าต่างบ้านหลังเกิดเหตุเข้าไปเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินบนชั้นสอง
ได้พระเครื่องไปสี่องค์เงินสดเนี่ยเจอแค่ยี่สิบห้าบาท
กำลังจะรื้อต่อกลัวสว่างเดี๋ยวคนมาเห็นก็เลยชวนกันออกมานะ
ตอนที่ลงมาที่ด้านล่างเนี่ยลุงประเสริฐเนี่ยแกตื่นขึ้นมาพอดี
ตื่นมาเห็นพอดีนะฮะก็เลยเกิดการต่อสู้ชกต่อยกันเกิดขึ้น
ลุงประเสริฐแกหกสิบห้าแล้ว แกสู้ไม่ไหวนะ ฝ่ายนายตังเมน้องชายเนี่ย ค่ะ
เป็นคนที่จับมือลุงประเสริฐเอาไว้แต่นายอนันต์พี่ชายเนี่ย

ลุงแกขาดใจตาย

ก่อนที่ตำรวจจะตามไปเจอแล้วก็เจอหลักฐานแล้วก็ควบคุมตัว
ตอนไปคุมตัวเมื่อวานนี้ตอนตีสี่กว่าเนี่ยที่บ้านของผู้ต้องหานะฮะ

ผู้ต้องหาบอกต้องการเอาทรัพย์สินไปขาย

ดูสิดูสาเหตุเขาสิ
นั่นฟังฟังเอาถามนั่นไปเฮ็ดหยังผู้ใดมาขึ้น ฟังเอาถาม โตโตโตเฮ็ดยัง

ผมก็มีแต่กำปั้นนี่คือครับ กำปั้นไอ้เชือกฮัดข้อนี่ฮัดตอนไหนปั้มกัน
เราฮักผมครับ ตัวเลย

ฮัดผู้ใด บ่รู้แล้วครับเพิ่นไปเฮียนนะครับ เมาตัวฮัดผู้ใด

พี่น้องคู่นี้ก็ก่อเหตุวนเวียนอยู่อย่างนี้

ขโมยของเอาของไปขาย

ถูกจับติดคุกอ้าวโทษลักทรัพย์ลักขโมยปล่อยออกมามันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้
นี่ หนัก ข้อ ถึงขั้น ฆ่าคนตายแล้วนะฮะ นี่ครับนั่น ฟังฟังเอาถามนั่น ไปเฮ็ดหยังผู้ใดเมื่อคืน
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านหลังเกิดเหตุคือหลังนี้ครับ บ้านเดี่ยวสองชั้นเนื้อที่เนี่ยประมาณไร่เศษ
วันนี้บ้านก็ปิดเงียบเพิ่งเกิดเหตุขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเช้ามืดนะฮะ
คือบ้านที่เกิดเหตุกับบ้านของผู้ต้องหาเนี่ยห่างกันแค่หกร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเจ้าของบ้านหลังนี้นานนานเขาจะมาทีเพราะปกติแล้วเขาจะอยู่บ้านในเมือง
เป็นนักธุรกิจขายของเกี่ยวกับพวกเครื่องเกษตรเครื่องไม้เครื่องมือการเกษตรนะครับ
เราได้คุยกับนางสมเด็จนีนันทาอายุหกสิบหกปีนะครับ
เป็นชาวบ้านที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามกับบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
คือคุณป้าสมเด็จเนี่ยบอกว่าสองพี่น้องผู้ต้องหาเนี่ยนายอนันต์กับนายตังเมเนี่ย
ความจริงแล้วก็คือเด็กลูกหลานในหมู่บ้านนี่แหละนะแต่มีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อย
ในหมู่บ้านรู้กันดีว่าสองคนนี้คือบุคคลอันตราย
ก่อนจะก่อเหตุฆ่าลุงประเสริฐเนี่ยพี่น้องคู่นี้เคยเข้าบ้านหลังเกิดเหตุ
ไปขโมยเครื่องปั๊มน้ำของบ้านหลังนี้มาแล้ว แล้วถูกแจ้งตำรวจจับ
ถูกดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์นี่ฮะพ้นโทษออกมาก็กลับมาก่อเหตุอีก
คือก่อนที่จะมาก่อเหตุกับลุงประเสริฐเนี่ยนะที่เข้าไปขโมยของเมื่อคืนนี้เนี่ย
ท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน พอพ้นโทษออกมาคงจะแค้น มาทุบศาลพระภูมิของบ้านเขาก่อนนะ ค่ะ
ทุบสารพระภูมิของบ้านเขาจนพังเสียหายก่อนนะแล้วเข้ามานอนที่บ้านเนี่ยนี่ฮะที่ทุบเนี่ยฮะเห็นไหม
แล้วก็มานอนที่บ้านทำเหมือนกับว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของเขานะเขาเป็นเจ้าของบ้าน
อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ จนเจ้าของบ้านเนี่ยเขาทนไม่ไหว เขาก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า ค่ะ
เดี๋ยวไอ้คู่นี้มันจะแบบเข้ามาแอบนอน แอบขโมยของในบ้านอยู่เรื่อย จ้างลุงประเสริฐให้มาเฝ้าบ้านให้
นะก็มาเฝ้าบ้านได้แค่สองสัปดาห์ฮะเมื่อคืนนี้ก็เกิดเหตุเลยนะครับ นี่ฮะ
คือลุงประเสริฐนี่คนซ้ายมือนะฮะ ใช่ค่ะ
แกเป็นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบด้วย โอ้โหน่าเห็นใจมากนะคะ
เจ้าของบ้านแกก็แหมไอ้สองคนนี้มันก็บุกมาขโมยของอยู่เรื่อยแจ้งตำรวจจับ
ออกมามันทุบสารพระภูมิพัง บอกก็บ้านบอกบ้านมัน จ้างลุงประเสริฐมาเฝ้าได้สองสัปดาห์มันก่อเหตุเลยฮะ
คือป้าสมเด็จเนี่ยบอกว่าลุงประเสริฐก็เป็นคนดีมากนะครับ
ไม่ได้เป็นนักเลงไม่มีพิษมีภัยกับใครใช้ชีวิตตามปกติทำมาหากิน
คือสุดท้ายเนี่ยต้องมาจบชีวิตเพราะพี่น้องสองคนนี้นะ
คราวนี้เนี่ยอยากให้ตำรวจจับไปแล้วไม่ต้องปล่อยกลับมาอีกนะ
ถ้าปล่อยกลับมาอีกเนี่ยก็ไม่แคล้วเดี๋ยวมันก็เกิดเรื่องเหมือนเดิมอีก
ผู้ใหญ่บ้านโคกล่ามนะฮะผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เนี่ย
ชื่อผู้ใหญ่ยุทธนาพรมม่วงโป้นะฮะ

ลุงประเสริฐแกเป็นคนนิสัยดีคนทั้งหมู่บ้านเนี่ยรักแกหมด

ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยลุงประเสริฐกับนายอนันต์ผู้ต้องหาเนี่ย

ประเสริฐก็เห็นว่าเป็นลูกเป็นหลานในหมู่บ้าน
ให้เงินใช้ ตลอด เวลา เจอก็ ให้เงินไป ซื้อข้าวกินบ้าง อะไรบ้าง ท่านฟัง ฟัง เอาถามนำไปเฮ็ดหยังผู้ใด เมื่อคืน
ไม่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยจะมาก่อเหตุฆ่ากันขนาดนี้ได้

แล้วผู้ใหญ่ยุทธนาบอกว่านายอันนันต์กับน้องชายนี่โอ้โห
คือเสพยาบ้านะลักขโมยข้าวขโมยของนะ
อยากให้ภาครัฐเนี่ยช่วยปราบปรามยาบ้าให้อย่างจริงจังหน่อย

ก็ไปลักขโมยของนะเพื่อหาเงินมาซื้อยาบ้า
นี่นะฮะ

คือตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ ครับ
คนร้ายบางคนเนี่ยเขาไม่เกรงกลัวกฎหมาย

เข้าคุกออกมาเข้าคุกออกมาวนเวียนอยู่แบบนี้
จากกรณีนี้สองพี่น้องเริ่มต้นจากลักทรัพย์
ลักทรัพย์เข้าคุกออกมาคราวนี้มันไม่ใช่แค่ลักทรัพย์
พฤติกรรมมันรุนแรงมากยิ่งขึ้นมันโหดร้ายมากยิ่งขึ้น
ถึงขั้นลักทรัพย์และฆ่าคนตายด้วย
ดูสิคะเป็นพฤติกรรมซ้ำซากแบบนี้

เราเล่าแล้วมันเกิดเรื่องลักษณะแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมบอกเลยว่าสงสารลุงประเสริฐมาก
ซึ่งศพของลุงประเสริฐเนี่ยวันนี้ทางครอบครัวนิมนต์พระ

หลังได้ทำพิธีชาปนกิจไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
ครอบครัวบอกกับทีมข่าวว่าที่ต้องทำพิธีชาปนกิจทันที
หลังจากรับศพเพราะว่าตามความเชื่อ
เสียชีวิตลักษณะ นี้จะเรียกว่า ตายโหง วางไว้พื้นนี่ล่ะย่า
โบราณบอกว่าอย่านำศพกลับมาทำพิธีที่บ้าน
ก็เลยชาปนกิจทันทีค่ะ
หลังจากนี้จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมสามคืน
และจะเก็บกระดูกมาทำบุญอีกครั้งนะคะ
นายทวีพรมจักรอายุสามสิบแปดปี
ลูกชายคนโตของลุงประเสริฐค่ะ
ลูกชายบอกว่าเสียใจมาก
ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะพอมารู้ว่าคนก่อเหตุคือใครนะ
โอ้โหสองพี่น้องอันนันต์กับตังเมเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลย นายทวีบอกผมรู้จักสองคนนี้ รู้จักมาตั้งแต่เด็ก ครับ
สองคนนี้เคยมานั่งกินข้าวบ้านผม
เคยมานั่งกินข้าวกับพ่อผม นั่งกินข้าวกับลุงประเสริฐอะโอ้โห
มาขอข้าวเขากินมานั่งกินข้าวกับเขามาก่อน
รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก ไม่คิดว่ากล้าก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ลูกชายของลุงประเสริฐบอกเลยว่ามันเลือดเย็นมาก
เลือดเย็นจริงจริง ทำร้ายก่อนจะเอาเชือกไนลอนรัดคอซ้ำเนี่ย

เมื่อวานนี้ตอนตำรวจทำแผนนะคะ
นายทวีบอกว่าผมกับน้องชายเนี่ยมันอดไม่ได้จริง
คืออยากจะพุ่งเข้าไปทำร้ายสองพี่น้องเนี่ย
คือตอนนั้นมันโกรธมากนะคะเสียใจด้วย
ถ้าจะให้ฝากอะไรถึงสองพี่น้องผู้ก่อเหตุเนี่ย
เนี่ยเขาบอกเขาทนไม่ไหวเขาอยากจะพุ่งกันไปเลย
ถ้าอยากให้ฝากอะไรกับผู้ก่อเหตุนะ
ขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดดีกว่าค่ะ

ไม่คิดว่าน้องเขาจะมาทำอย่างนี้กับคนที่เรารัก
ไม่ไม่หมายถึงว่าอารมณ์ตอนที่เห็นเขามาทำแผนตอนนั้น ก็โมโหอยาก
อยากจะต่อยอีกสักหมัดนะ
อันตรายครับอันตรายปล่อยไว้ไม่ได้คนอย่างนี้

เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะมายังไง

พูดถึงเราอยากให้เขาได้รับโทษยังไงบ้าง
ด้านนายจิระพรมจักรอายุสามสิบห้า
ลูกชายของผู้เสียชีวิตอีกคนนึงนะคะ
นี่ก็ลูกชายของลุงประเสริฐเป็นน้องของนายทวีเมื่อสักครู่อะค่ะ

ผมก็ดูการทำแผนผมยอมรับเลยว่าตอนนั้นคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
คนที่วิ่งถือไม้จะไปทำร้ายคนก่อเหตุผมเอง
เลยผมเอง เพราะผมรับไม่ได้ สองพี่น้องเนี่ยมาฆ่าพ่อผมได้ยังไงคือโอ้โหวิ่งถือไม้ไปจะไปฟาดคนก่อเหตุเลยเพราะโกรธมาก จริง ๆใช่นายจิระบอกนั่นแหละเอาเลยฮะ ครับ ภาพทำ แผนที่มีคนวิ่งถือไม้ไปคนหนึ่งนะ
ถ้าเกิดเห็นภาพตอนที่ทำแผนแล้วมีผู้ชายวิ่งถือไม้เข้าไปเนี่ยนะเนี่ย
นายจิระค่ะลูกชายของลุงประเสริฐค่ะลูกชายคนเล็ก

สองพี่น้องเนี่ยรู้จักกัน
เคยมาที่บ้านมากินข้าวด้วยกันพ่อเลี้ยงข้าว
ไม่คิดเลยจะมาฆ่าพ่อผมแบบนี้
มันเจ็บอารมณ์ไม่อยู่ครับแค่เจอมันเจ็บอารมณ์ไม่อยู่ครับ
มันสั่นมันโมโหมันทำมันอยากระบายครับ
โมโหโมโหจัดเลยครับควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เลยครับ
มันโหดเกินนะครับมัน รับไม่ได้
ใครใครก็รับไม่ได้หรอกครับถ้าเป็นอย่างนี้ ก็ ไม่อยากให้
ไม่อยากให้ออกมาเลยครับอยากให้ อันตรายครับ
ภรรยาของลุงประเสริฐผู้เสียชีวิตค่ะนางรำภัยธีรักษาอายุหกสิบสี่แล้วนะคะ
ก็บอกว่าตั้งแต่ที่สามีไปรับจ้างเฝ้าบ้าน

คนในหมู่บ้านลูกหลานกันทั้งนั้น

ก่อนเกิดเหตุสามีไปเฝ้าบ้าน
พอเกิดเรื่องช็อกจนร้องไห้ไม่ออกอะค่ะ

แล้วพอรู้ว่าผู้ก่อเหตุคือเด็กสองคนนี้
พี่น้องคู่นี้ยิ่งเสียใจมากขึ้นไปอีกนะคะ
สองคนนี้มาขอข้าวกินเป็นประจำ
มาขอเงินลุงประเสริฐเป็นประจำ
บางวันไม่มีเงินไม่มีข้าว
เธอบอกว่าเธอให้เงินให้ทั้งเงินให้ทั้งข้าวอะ
ให้แบบนี้บ่อย รู้จักกันดี

ภรรยาบอกว่าฉันนี่แหละไปชี้หน้าครับ
ฉันนี่แหละไปตบหน้านายอนันต์ครั้งหนึ่ง
มีจังหวะตบหน้าด้วยนะคะจังหวะตบหน้านะ
แต่นางรำไพรภรรยาของลุงประเสริฐบอกว่า
ตอนที่ตบหน้าเนี่ยนะ สองคนนั้นน่ะ เฉยมากเลย
เฉยเลยนะฮะ เหมือนไม่สำนึกเหมือนไม่รู้สึกผิดเหมือนไม่อะไรเลย
คือเฉยมากอยากให้สองพี่น้องเนี่ย

เพราะถ้าออกมาอีกก็จะเป็นภัยกับชาวบ้าน
ก่อนหน้านี้นายอนันต์เตะคนแก่
ดูสิคะ คราวนั้นญาติคนตายไม่ได้เอาเรื่องอะไร
อกจากนี้เคยเอาคัตเตอร์ไปกรีดคอคนในหมู่บ้าน
จนคนในหมู่บ้านได้รับบาดเจ็บมาแล้วดูสิคะพี่น้องคู่นี้ แกดีจริงๆ แกให้ข้าวให้ เงินเด็กสองคนเนี่ย
แต่เสิร์ชก็ให้ไม่ใช่ว่าแกไม่ให้แต่ตำรวจจับมันนั่งบนรถจนแอบตำรวจแม่ไปตีมันบนรถเลย ตำรวจเลย กันแม่ออกว่าพอแล้วแม่มัน มันโมโหมันโกรธจน ไม่มีที่จะระบาย
มันโกรธมากคือมันยังไงล่ะมันมึงพอพอต่อยมันได้ตีมันได้ทีหนึ่งเขาบอกมัน
สะดุ้งมันก็หันมาก็เลยชี้หน้าด่ามันบอกว่ามึงมึงฆ่าตะเสิร์ชได้ไง
มึงเนรคุณมึงไม่มีน้ำใจคิดมึงคิดได้ไงมึงมาฆ่าแก

นายชัยรัฐที่รักษาอายุห้าสิบหกปีเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุก็นัดกับลุงประเสริฐนี่แหละ
ว่าจะไปงานที่จังหวัดชายภูมิด้วยกันจะออกเดินทางตีสามครึ่ง
แต่พอตีสี่ลุงประเสริฐไม่มาสักทีก็รู้สึกแปลกใจ
ที่ผ่านมาลุงประเสริฐตรงเวลามากครับตัวนายชายรัฐบอกว่า
ผมกับเพื่อนอีกคนไปตะโกนอยู่หน้าบ้านแล้วก็ไปเคาะประตู
เงียบเลยไม่มีเสียงตอบรับเลยยังพูดกันเล่นเล่นกับเพื่อนเลยว่า
ขนาดนี้ไม่ตอบตายแล้วละมั้งคือเขาคุยแซวเล่นกัน
แล้วก็เดินไปทางห้องครัวเอาไฟฉายจากมือถือค่ะ
ส่องผ่านกระจกหน้าต่างอ้าว เห็นลุงประเสริฐ
นอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นห้องครัวและที่คอมีเชือกไนลอนรัดคออยู่
โอ้โหก็รีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
พอตำรวจมาถึงทุกคนพุ่งเป้าไปที่นายอนันต์เลยนะคะ
คือทุกคนพุ่งเป้าไปแบบนั้น
เพราะว่านายอันนันต์เคยไปขโมยของที่บ้านหลังนี้
แล้วก็ถูกจับพ้นโทษออกมาสิบเจ็ดมิถุนายนก็คงจะแค้นนั่นแหละ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกอะพอออกมาปุ๊บไปทุบสารพ่อ
ภูมิที่บ้านเขาด้วยอะไรด้วยอะก็เลยเนี่ยเจ้าของบ้านให้ลุงประเสริฐ
ไปเฝ้าบ้านลุงประเสริฐเนี่ยนะคะได้ค่าจ้างแค่เดือนละสี่พันนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยมาโดนสองพี่น้องฆ่ารัดคออย่างโหดเหี้ยมแบบนี้ค่ะ ครับ ไปเรียกอ้อมบ้านเนี่ย แกก็ไม่ขานก็เลยส่องไฟฉายโทรศัพท์เนี่ย ไปดูก็เห็นนอนอยู่เอ้า
ก็เจอรอยเลือด ก็มีรอยเลือดหยดอยู่อ้าวไม่ ไม่ธรรมดาแล้ว
มาเปิดดูพอเปิดดูปุ๊บมันมีเชือกรัดอยู่คออ้าว
ไม่ใช่แล้วทีนี้ก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านใช่ครับ
ก็มันเคยเข้าไปบ่อยครั้งอะ มันเข้าไปสามสี่ทีแล้ว ใช่ จนโดนจับเห็นว่า
ครับโดนจับไปทีนึง ครับแล้วก็มาทำทุบสารเขา
พอทุบสารเขาแล้วก็เสียเสียเก่งก็เลยบอกว่า
เออพี่เสิร์ช ไปเฝ้าบ้านผมหน่อย

มากว่าแล้วพ่อแม่ญาติพี่น้องของไอ้สองพี่น้องที่ก่อเหตุเนี่ย
อยู่ไหนล่ะทำไมปล่อยให้พี่น้องคู่นี้ไปก่อเหตุแต่ละเรื่องโอ้โหในหมู่บ้าน
เขาเอือมระอากันไปหมดครับไปขอข้าวบ้านลุงประเสริฐกินไปขอเงินเขาเนี่ย
พ่อแม่พี่น้องเขาอยู่ไหนมีญาติพี่น้องไหมทีมข่าวเราหาคำตอบให้นะคะ
บ้านหลังนี้ค่ะ บ้านของสองพี่น้องที่ก่อเหตุค่ะ บ้านหลังนี้ ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุ นี่นะฮะ
เมตรนะคะ เป็นบ้านไม้ยกสูง ในบ้านก็ไม่มีใครอยู่ นี่คุณจิรายุทธ์ไปดูอยู่นี่ ครับ
เดี๋ยวลองดูในบ้านนี่ค่ะก็มีถี่นอนเสื้อผ้าจานช้อนซ่อมของใช้เต็มพื้นเลย โอ้โห
ไปเจออาของผู้ก่อเหตุค่ะขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ นางละมัย อาของสองพี่น้องคู่นี้
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเดิมทีเนี่ยครอบครัวของหลานชายมีกันหกคน
คือพ่อแม่พี่สาวแล้วก็นายอนันต์กับนายตังเมรวมถึงน้องสาวอายุสิบสี่ ครับ
แต่เมื่อห้าปีก่อนแม่ของหลานเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าโรคประจำตัวพอแม่เสียไปสามปี
พ่อก็มาประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์อีกเพราะต้องผ่าตัดสมองก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ทีนี้ก็ต้องมาอยู่ในความดูแลของอาแล้วก็หลานสาววัยสิบสี่ด้วยพี่สาวคนโตก็แต่งงานไปอยู่ที่อื่น
ทีนี้ปัญหาก็คือตรงนี้แหละนายอนันต์กับนายตังเมหลานชายสองคนนี้เขาก็อยู่บ้านหลังนี้กันสองคน
ทุกวันก็กลับมากินข้าวที่บ้านอานะ อาเล่าให้ฟังว่ามากินเกือบทุกมื้อเลย
ทุกครั้งที่เจอกันก็คอยสอนอาบอกอาสอนนะ ไม่ใช่ไม่สั่งสอนนะ
สอนนะบอกตลอดพูดตลอดว่าอะไรที่มันไม่ดีอะอย่าทำ
อาบอกก็รู้มาบ้างนะคะว่าหลานชายคู่นี้ติดยาเสพติด รู้ว่านายอนันต์หลานชายเนี่ยเคยลักทรัพย์
หลานชายก็ยอมรับไม่เคยเถียง ไม่เถียงแต่ไม่ฟังค่ะ
ไม่เถียงไม่ฟังไม่ปฏิบัติตามคำสอนของอา จนเนี่ยมาก่อเหตุนี้อาบอกตกใจมากจริงๆ
ไม่คิดว่าหลานจะก่อเหตุขนาดนี้ยอมรับว่าเสียใจที่ไม่สามารถสอนให้หลานชายเป็นคนดีได้
พยายามแล้วพยายามแล้วจริงทุกวิถีทางแล้วอาบอกนะคะ
อาก็เลยบอกว่าถ้าแม่ของเขายังอยู่เนี่ยนะ ถ้าพ่อของเขายังอยู่ดีเนี่ยนะอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้
ก็ไม่แน่ใจว่าด้วยสาเหตุอะไรแต่อาก็ยืนยันว่าอาก็ดูแลอย่างดีคอยสั่งคอยสอนแต่เขาไม่เชื่อค่ะ
เสียใจนะไม่ใช่ว่าไม่เสียใจ มันไม่มีอะไรที่จะพูดออกมาได้เยอะแยะหรอก
เราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กจนโต ไม่เคยสอนเลยว่าให้ไปทำในสิ่งที่ไม่ดี แต่เขาไม่เคยเชื่อเราเลยขอเงินอะไรเราก็ให้

ต้องไปหาเงินมาเลี้ยงเขา บางทีเรามียี่สิบบาทเราก็ให้เรายอมไม่มีกิน
แม่เสียชีวิตคุณพ่อก็พิการ

คือส่วนหนึ่งมันก็เป็นที่ตัวบุคคลด้วยแหละใช่ไหมครับ
เพราะว่าหลายคนที่ก็ไม่ได้มีความพร้อมสมบูรณ์เรื่องของครอบครัว เรื่องของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็มีสำนึกที่ดี ประพฤติปฏิบัติตัวเป็นคนดีก็ตั้งเยอะแยะ
ใช่ค่ะแต่เหมือนกับพี่น้องคู่นี้หันไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยไง
นี่คือตัวแปรสำคัญที่ทำให้โอ้โหมีพฤติกรรมแบบนี้
และนายอนันต์เนี่ยอายุสามสิบ นะเป็นลูกคนที่สอง ค่ะ
น้องคนที่สามเนี่ยอายุสิบแปดตังเมเนี่ย คือห่างกันตั้งเกือบสิบสี่ สิบห้าปี
พี่ก็ควรจะสอนน้องในสิ่งที่ดีนะคะแต่ชวนกันไปก่อเหตุ แบบนี้ ค่ะ เขาเห็นนั่นจังได
พาไปเสพยาขโมยของอืม
คือสองคนนี้เนี่ยชาวบ้านบอกโอ้โหไม่ไหวฮะ
แล้วไม่รู้ว่าเข้าไปในคุกจะเข็ดจะหลาบหรือเปล่า
อาจจะบอกว่าโอ้โหคุกนี่คือบ้านผมก็ได้นะฮะ
ฮะเขาก็เลยบอกช่วยจับไปนานเถอะลงโทษหนักหน่อย
ส่วนล่าสุดคืนวันนี้ นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นอย่างไรบ้างเนี่ย
แต่ว่าดูตรงนี้ก่อนวันนี้สพบ้านเป็ดที่จับผู้ต้องหาสองคนนี้ได้
วันนี้พาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ
ข้อหาที่แจ้งเอาไว้ก็คือข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืน
แล้วก็ข้อหาเรื่องของการเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งด้วย

ส่วนคืนวันนี้บ้านหลังเกิดเหตุ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา

มืดมิดเลยที่บ้านไม่ได้เปิดไฟเลย

คือเราพยายามติดต่อเจ้าของบ้านแล้ว
ท่านบอกว่าท่านยังไม่ค่อยสะดวกจะให้สัมภาษณ์อะไรนะฮะ
เนื่องจากอยู่ต่างพื้นที่ด้วยนะครับ

ก่อนที่ลุงประเสริฐจะมารับจ้างเฝ้าบ้านให้บ้านหลังนี้เนี่ย
บ้านหลังนี้ก็จะปิดเงียบอย่างนี้นี่แหละนะก็จะ
มีบ้างบางวันที่ทางคนของเจ้าของบ้านจะมาเปิดไฟทิ้งเอาไว้
แล้วทุกอาทิตย์จะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดนะ
พอลุงประเสริฐรับจ้างเฝ้าบ้านได้สองอาทิตย์ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ลุงแกก็จะมาเปิดไฟหน้าบ้านทิ้งเอาไว้ตลอด
แล้วกลางคืนแกก็จะมานอนเฝ้าบ้านให้
สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะ

น้อยก่อเหตุอยู่เรื่อยแล้วพอถูกจับไปถูกปล่อยออกมา
ก็ไม่เข็ดหลาบก็คิดว่าอย่างนี้แหละทำมาหากินอย่างนี้
คือไม่ใช่ทำมาหากินหรอกใช้วิธีอย่างนี้สบายดี
เข้าคุกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกมาอีกค่ะเนี่ยแล้วมันก็จะวนเกิดเหตุอย่างนี้อยู่เรื่อย
ใช่อย่างเหตุการณ์นี้คนในหมู่บ้านบอกว่าเคยก่อเรื่องหลายครั้งบางครั้งคนในหมู่บ้านไม่แจ้งความ
สงสารเห็นใจเป็นเด็กในหมู่บ้านก็เลยทำซ้ำด้วย
เตะคนแก่เขาตายไปคนเนี่ยโอ้โหยังไม่แจ้งความเลย